คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะพนักงานหญิงของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในกระบี่
ร้องกรี๊ดวิ่งแตกกระเจิงออกมาจากห้องน้ำนะคะ
เพราะว่ามีหนุ่มวัยเบนเจอร์เพศคนนึงอยู่ก็เดินหนุ่มเข้าไปในห้องน้ำหญิงนะคะ
ถอดเสื้อผ้าหมดเลยแล้วนั่งลงกับพื้นแล้วก็สำเร็จความไคร้โชว์
โอ้โหผู้หญิงที่เขาไปเข้าห้องน้ำทำยังไงได้คะวิ่งแตกตื่นกันออกมาทั้งหมดเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องน้ำหญิงชั้นสามของห้างแห่งหนึ่งนะคะ
อยู่บนถนนมหาราชเขตเทศบาลเมืองกระบี
ซึ่งชายคนก่อเหตุถูกพนักงานของห้างนี้จับตัวเอาไว้
นายนัทพงศ์แสงเกิดผู้จัดการฝ่ายบุคคลของห้างเล่าให้ฟังบอกว่า
ได้รับแจ้งจากพนักงานคือมีพนักงานวิ่งมาบอกว่ามีผู้ชายบุกเข้าไปในห้องน้ำหญิง
แก้ผ้าออกหมดเลยนั่งลงกับพื้นแล้วก็สำเร็จความไคร่
ตอนนั้นเนี่ยพนักงานหญิงเขาก็ไปเข้าห้องน้ำกันเยอะ
ก็ตื่นตกใจร้องกรี๊ดวิ่งกระเจิงออกมาจากห้องน้ำค่ะ
แล้วก็รีบไปแจ้งพนักงานรักษาความปลอดภัยให้เข้ามาควบคุมตัว
แล้วก็เอาผู้ชายคนนี้ออกมาเพื่อรอตำรวจสอบปากคำ
หลังเกิดเหตุก็มีการติดต่อยาดของผู้ชายคนนี้นะคะ
ก็รู้มาว่าผู้ชายคนนี้อายุ ยี่สิบห้า ปี มีอาการป่วยทางจิตค่ะ
ก่อนเกิดเหตุแม่เขาออกไปทำงานตัวเขาเองก็ไม่ได้กินยา
ก็เลยออกมาก่อความวุ่นวายแบบนี้
ตำรวจก็นำตัวผู้ชายคนนี้มาสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพักนะคะ
เขาก็ให้การรับสารภาพนะว่าเขาทำอนาจารย์จริง
ตำรวจก็แจ้งข้อหากระทำอนาจารย์ในที่สาธารณะไป
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะต้องส่งตัวไปให้แพทย์ตรวจร่างกายด้วยนะ
ว่าตกลงแล้วผู้ก่อเหตุคนนี้ป่วยทางจิตจริงหรือเปล่า
เพื่อที่จะได้ดำเนินคดีได้อย่างถูกต้อง

กินยาเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะคะ
อย่างที่บอกว่าถ้าสำหรับผู้ที่มีอาการป่วยเนี่ยนะคะ
ถ้าสมมุติคุณหมอยังไม่ได้บอกให้หยุดยา
แม้ว่าเราจะรู้สึกว่าเออเหมือนมันดีขึ้นแล้วมันหายแล้ว